สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะคุยเรื่องที่เตรียมไว้วันนี้
ขอบอกเรื่องเฉพาะหน้าก่อนเรื่องคอรมอจะเข้าคอรมอหรือไม่
รถไฟฟ้าสายสีส้มเรื่องนี้เรื่องใหญ่
เพราะถ้าคอรมออนุมัติ แล้วมีการไปฟ้องร้องกันทีหลัง
แล้วถ้าสารตัดสินว่าผิด คอรมอที่อนุมัติก็มีความผิดกันทุกคน
ถามว่า นั่งฟังเขาเฉยๆ ไม่ออกความเห็นสนับสนุนเนี่ยผิดไหม ผิดครับ
เข้าคอรมอไม่ได้อันนั้นก็หมดเรื่องไป
ฉะนั้นเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มให้จับตามอง เพราะมันจะมีผล

เหมือนกรณีหวยสองตัวสามตัวอันนั้นโดนหมด
ฉะนั้นวันนี้ให้จับท่าทีดูว่าคอรมอจะเอายังไง
ทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมบอกไว้คราวก่อนว่า
การเลือกตั้งคราวนี้จะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่เหมือนกับการเลือกตั้งปี หกสิบสอง
การเลือกตั้งปีหกสอง พักการเมืองประชาชนพอทำใจได้ว่า
เอาละคอสชเขาต้องการจะสืบทอดอำนาจ
ฉะนั้นองค์คพยพทั้งหลายที่เขาจะทำอะไรกัน
เพื่อให้ชนะการเลือกตั้งเพื่อเป็นนายก ก็ขวางเขาไม่ได้
แต่ว่าการเลือกตั้งคราวนี้ เป็นบรรยากาศของการเลือกตั้งที่ต้องเล่นกันแฟร์
สู้กันอย่างยุติธรรมเอาเปรียบกันไม่ได้
ใครเอาเปรียบพรรคไหนเขาก็ไม่ยอมกันเพราะถือว่า ล้างไพ่ ว่ากันใหม่
บทบาทของกรกตสำคัญมากในเรื่องนี้
ผมจะคุยเรื่องนี้กับอดีตกรกต ที่ตอนนี้ มาเป็นนักการเมืองสังกัดพรรคเสรีรวมไทย
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรสวัสดีครับอาจารย์ครับ

เอาทีละเรื่องเอาทีละเรื่องผมได้ยินมาว่า
ความผิดต่างๆที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องพรรคนั้นพรรคนี้เนี่ย
พอประกาศยุบสภาแล้วเขาจะถือว่าเรื่องที่ทำผิดมาก่อนการยุบสภา
ไม่ต้องคิดกันหมดเรื่องกัน เจ้ากันใช่หรือเปล่าอาจารย์
คือเป็นความเข้าใจของฝ่ายการเมืองนะครับ
แล้วก็เป็นความเข้าใจของกรรมการการตั้งบางคนนะครับ

เพราะฉะนั้นเราจะเห็นครับว่าเวลามีการไปร้องเรื่องการทำผิดทุจริตการเลือกตั้ง
ในต่างจังหวัดนะกรกตต่างจังหวัดนะ
เขาก็จะบอกว่าอย่ามาร้องเลยเดี๋ยวเขายุบสภามันก็ยกเลิกกันไปเจ้ากันไป
นั่นคือวิธีการในการปัดออกนะครับเพื่อให้ไม่มีคำร้องนะครับ
แล้วก็ฝ่ายการเมืองเองก็เข้าใจแบบนี้นะครับ
แต่ผมขออนุญาตทำความเข้าใจแบบนี้ครับว่าจริงแล้วเนี่ย
การรีเซ็ตหรือการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเป็นความชัดเจนเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่าใช้จ่ายหมายความว่าเวลาที่นักการเมืองผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการเลือกตั้งเนี่ย
ถ้าหากว่าอยู่จนครบวาระเขาก็คิดแบบหนึ่ง
แต่ถ้ายุบสภาเนี่ยเขาก็คิดเพียงแค่ว่าคุณต้องใช้ในเวลาประมาณหกสิบวัน
ก็มีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงก็จะเริ่มนับกันใหม่เฉพาะค่าใช้จ่ายครับ
แต่คดีเนี่ยเป็นเรื่องของกรกตครับที่จะต้องคิดนะครับว่าท่านจะเดินต่อหรือท่านจะยกออก
ถ้าจะยกออกต้องมีเหตุผล ถ้ายกออกประเภทว่าล้างกันหมดเลยใครร้องอะไรมาก็แล้วแต่ในกี่สิบเรื่องกี่ร้อยเรื่องเนี่ยโยนทิ้งหมด
ผมก็จะบอกว่าท่านกรกตเองอาจจะมีปัญหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
มาตราหนึ่งครับที่คนยังไม่คุยกันเลยนะครับผมขออนุญาตอ่านมาตรานี้ในรายการของพี่สุภาพ
ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับ
เนื้อหาสาระเขาว่าอย่างนี้ครับว่าก่อนประกาศผลนะ
คำว่าก่อนประกาศผลเนี่ยมันมีความหมายหมายความไงฮะ
มันไปเมื่อไหร่ก็ได้นะ มันไม่ใช่แค่ช่วงของการยุบสภานะ
ก่อนประกาศผลมันอาจจะยาวไปถึงช่วง๑๘๐วันก็ได้นะ
ถูกไหมครับ ก่อนประกาศผล ถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
ผู้สมัครผู้ใดกระทำการสับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจ
ให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ
อันนี้เนี่ยกรกตสามารถลงมติที่เขาเรียกว่าให้ใบส้มได้
ให้ใบส้มคืออะไรครับก็คือสมมุตินะครับ
คุณเข้าเขตการเลือกตั้งแล้ว แล้วคุณก็สมัครเป็นผู้สมัครแล้วนะฮะ
คุณเคยไปแจกเงินเคยไปจัดเลี้ยงนะฮะ
เคยไปใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องในการหาเสียงต่างนะครับ
ฐานะของคุณเป็นผู้สมัครใช่ไหมครับแต่ถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
ก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยถ้าเราพบว่าคุณผิด
เราให้ใบส้มคุณก็คือการเพิกถอนสิทธิ์
การสมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหนึ่งปี
ก่อนเลือกตั้ง ว่าเบอร์ของคุณเนี่ยมันหายไปเลยครับ
หายไปเลยก่อนเหมือนกับที่คุณสุรพลที่เชียงใหม่เจอ
ใช่ครับใบส้มเนี่ยก็คือใบส้มกรณีแบบของคุณสรพลที่เชียงใหม่เจอ
แต่อันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการที่กรกตเองไม่รอบคอบ ครับ
เนื่องจากว่าเขาไปถวายเงินให้กับวัดไม่
ไม่ให้กับวัดให้แก่เจ้าอาวาสทำบุญวันเกิดเขาสองพันบาท
แล้วก็กรกตก็ไปตีความหมายว่าเป็นการให้กับวัด
แล้วเขาก็ฟ้องกลับ แล้ว ศาลก็ ตัดสินแล้วว่าเขาชนะ ฟ้องกลับ ตอนนี้
ต้องจ่ายเงินเขาอะไรต่ออะไรเห็นว่าประมาณเจ็ดสิบล้านตกลง
ตอนนี้ต้องรอรอสารอีกสารหนึ่งเหรอฮะ
คือเขากกตกตแพ้ไปสองศาลนะนะ แพ้แล้ว อ่าแพ้ไปสองแล้ว
นะฮะอุทธรณ์ก็แพ้ไปแล้วนะครับดอกเบี้ยก็ขึ้นไปเรื่อยนะ
แต่เพียงแต่ว่าสารอุทธรณ์เขาลดค่าใช้จ่ายลงมาว่าที่ต้องใช้คืนลดลงจากเดิม
ตอนนี้ดูตัวเลขเนี่ยหกสิบกว่าล้านที่ต้องจ่ายนะครับ
ใครจะจ่ายถ้าถ้าสารถ้าสารสารสุดท้ายตัดสินว่า คุณสุรพลชนะยืนตามศาลชั้นต้น
ยืนตามสารอุทธรณ์ใครจะจ่าย
คือขณะนี้เนี่ยกรกตยังไม่ดีกานะสองเดือนแล้วยังไม่ดีกานะ
ขยายครั้งที่หนึ่งขยายครั้งที่สอง จะครบครั้งที่สามเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบมีนานี้นะครับ
ดังนั้นถ้า ยี่สิบ มีนายังไม่เกิดฎีกาอีกนะครับ
ดีกาอาจจะบอกว่าไม่ให้ขยายแล้วนะครับก็อาจจะต้องตัดสินเลยนะครับ
ตอนนี้ถ้าตัดสิทธิ์แล้วต้องเสียเงิน เบื้องต้นครับ ก็คือสำนักงานเนี่ยจะต้องเป็นคนจ่ายเงินไปก่อน
ทางฝ่ายผู้เสียหายเองก็สามารถบังคับคดีได้นะครับว่าจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายอย่างต่างๆอย่างไรนะฮะ ฮะ
แต่หลังจากจ่ายแล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่าทางกระทรวงการคลัง จะต้องตั้งกรรมการสอบ หาผู้รับผิดทางละเมิด
คือใครก็ตามที่ทำให้เงินหลวงเนี่ยมันสูญเสียโดยไม่มีความจำเป็น
เงินหลวงนี่คุณสุภาพตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ
เพราะฉะนั้นหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านเนี่ยจ่ายไปเนี่ยมันต้องมีคนผิด
เขาก็จะตั้งกรรมการหาผู้รับผิดทางละเมิด
และถ้าพบว่ากรณีนี้กกตเจ็ดคนนะครับตอนนั้นตอนนั้นลงมติหกคนนะ ห้าหกคน

คนเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เกิดการวินิจฉัยที่บกพร่องนะครับ
เรียกว่าเป็นการกระทำการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
เอาเรื่องนี้พักไว้ก่อนหัวข้อวันนี้ที่ผมจะชวนคุยตั้งแต่ต้นเนี่ย

สร้างชาติไตรลงปราศัยพาดพิงสถาบัน อันนี้อาจารย์ไปร้องกับกกตไว้ใช่ไหมครับแล้วครับ
แล้วได้ตามเรื่องไหมเห็นว่าจะเป็นยังไง
คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมไปร้องเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นวันที่เปิดตัวคุณประยุทธ์นะครับ
เป็นแคนดิเดตนายกนะฮะ ที่ศูนย์ศิริกิติ์ ที่ศูนย์ศิริกิติ์
อันนั้นเนี่ยกรกตท่านตีตกไปท่านบอกว่ารายละเอียดคำร้องไม่มี
ผมก็บอกว่าไม่มีได้ไงผมเขียนละเอียดยิบขนาดนั้นนะครับ
ไอ้ที่ว่าขนคนมาไอ้ที่ว่าบอกบอกว่าเป็นการ ประชุมแต่ ไม่ได้ประชุมเนี่ย เออเออ แจกเสื้อ ใช่ ใช่
ใช่มีทั้งขนคนมามีทั้งแจกเสื้อแจกหมวกห้าพันประมาณห้าพันใบห้าพันชุด
มีทั้งจัดมรสบมีทั้งปลาใสก็คือสี่เรื่องไปพร้อมกัน
อันนี้เนี่ยก็ถือว่ากรกตตัดสินแล้วว่าไม่รับเรื่อง
เนื่องจากว่าเขาบอกรายละเอียดไม่ครบ
ทีนี้ของ เวลามันน้อยนิดนึง ของดรไตรรงค์เนี่ยที่อ้างพาดพิงสถาบันเนี่ย
อันนี้อาจารย์ไปร้องได้คำตอบแล้วยังเขาว่ายังไง
ยังไม่ตอบมาถึงผมนะแต่ว่าก็มีหนังสือเตือนไปถึงดรไตรรงค์ใช่ไหม
เตือน เตือนเตือนเตือนพรรคอื่นด้วยเตือนดร.ไปยังพรรคอ่าว่าไตรรงค์ด้วย
อย่าทำอย่าทำแบบนี้ซึ่งก็มีความหมายหมายความว่า
น่าจะผิดนะถ้าเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ ไม่ผิดคงไม่เตือนเออทำ

ก็ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากนี้เนี่ยกรกตจะทำอะไรต่อด้วย
ต้องรอดูครับว่าเขาจะทำอะไรต่อในเรื่องนี้

เรื่องการใช้ทรัพยากรของรัฐไปหาเสียง
ใช้เฮลิคอปเตอร์ใช้อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย
เห็นอาจารย์บอกว่าจะจะเอายังไงปล่อยเขาไปเหรอ

คือจริงแล้วเนี่ยคือการเตือนเนี่ยการบอกกล่าวเนี่ย
ผมถือว่ามันเป็นการส่งสัญญาณเบื้องต้นก่อนนะ
ถ้าใครพักไหนหรือผู้บริหารบ้านเมืองคนไหน
มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยก็พึงรู้นะครับว่า
ที่เขาเตือนเนี่ยเขาก็มีน้ำใจ
อยากจะให้คุณเลิกการกระทำอย่างนั้นใช่ไหม

ใครเห็นต่างไปอุ้มเขาไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย
ว่ามันจะบานปลายนะ
ก็ฝากบอกท่านผู้บริหารทั้งหลายนี่นะว่า
อย่าทำอย่าเลยครับอย่าทำสิ่งนี้มันไม่เกิดประโยชน์
แล้วจะมีมุมมองที่จะทำให้คนไปร้องได้ครับ
เอาล่ะจากนี้ไปเนี่ยบทบาทของกรกต.

กกตเนี่ยจับตามองพักการเมืองภาคประชาชนสื่อจับตามอง
กกตเอากันเป็นทอด

ขอบคุณครับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ